คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ความเดือดร้อนของคนในวงการบันเทิงบ้างนะคะ
นักแสดงสาวค่ะคุณแวร์โซนะคะเดือดร้อนอย่างหนักเลยนะคะ
เล่าความลำบากของเธอในขณะนี้ให้ฟังกันค่ะ
ทั้งมีแม่ป่วยเป็นจิตเพศมานานกว่าสามสิบปีต้องกินยาตลอด
น้องคนดีลูกสาวเองค่ะตอนนี้ยังโตไม่พอก็คือยังดูแลตัวเองได้ไม่เต็มที่นะคะ
ตอนนี้เพิ่งจะสิบสี่ปีเองค่ะแล้วเธอเองต้องเลี้ยงลูกคนเดียวด้วย
แล้วคุณแวร์โซยังเล่าด้วยนะคะตัวเธอเองเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานกว่า ห้า ปี
มีหนี้สินหลายล้านกู้แล้วก็ต้องกู้อีกค่ะ
ตกงานมาปีกว่าจนต้องนำเงินเก็บเนี่ยมาใช้จนหมดนะคะ
เครื่องเพชรเครื่องทองที่สะสมค่ะก็ต้องนำไปจำนำ
โดที่ประกาศขายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ก็ยังขายไม่ได้ค่ะ
บอกว่าทำมาทุกอาชีพแล้วแต่การแสดงนี่แหละเป็นงานที่ถนัดที่สุด
ที่ผ่านมาค่ะก็มีแค่รับเชิญนิดหน่อย
ทำให้รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะ
ตอนนี้ต้องการรับงานแสดงเต็มเรื่องด่วนมากเลย

และขอขอบคุณทุกคนที่เมตตาค่ะ
ฝากไปถึงผู้จัดหลายคนค่ะ
ทั้งรายการเองเอ่ยนะคะแล้วก็ทางด้านละครเองด้วยนะคะ
ถ้าใครเนี่ยยังมีบทที่น่าสนใจนะ

ซิงเกิลมามานานหลายปีเลย แล้วคือคุณแวร์โซเนี่ยเล่นละครก็ดีนะ
แล้วก็น้องคนดีตอนนี้ก็เล่นละครหลายเรื่องแล้วเหมือนกัน

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สู้ชีวิตแหละ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปดูแลเรื่องของสุขภาพอะไรของเธอนะคะ
ก็ดูเรื่องงานเนี่ยเธอทำงานได้เต็มที่เลยทีเดียวนะคะ